พาคุณผู้ชมไปที่คลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ชาวบ้านที่นั่นเขาเดือดร้อนบอกว่านักข่าว

เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือสติไม่สมประกอบค่ะ
เดินถือมีดขอมีดขอค่ะ
มีดยาวแกว่งไปมาแล้วก็
บ้านเคยแจ้งตำรวจไปแล้วสิบครั้งตำรวจก็มาจับบ้างตอนเช้าจับไปตอนเย็นก็ปล่อยตัวออกมา
เหมือนเดิมนะคะชาวบ้านตอนนี้อยู่ในอาการภาวะภาวะกันทั้งหมู่บ้านแหละค่ะเกรงว่าชายคนนี้จะ
คลุ้มคลั่งหนักขึ้นถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ
ก็ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยต้องพึ่งพลังโซเชียลนี่แหละค่ะช่วยกันนะคะช่วยกันแชร์
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพมของจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
ลองเข้ามาดูหน่อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะนอกจากตำรวจแล้วนะ